มาดูส่องคลิปเด็ดกันครับคุณผู้ชมครับ
เป็นพฤติกรรมเรียนแบบหรือเปล่าแต่คงไม่น่าใช่หรอก
เพราะว่ามีการขนส่งแบบนี้แบบเดียวกันนี้
เป็นรถบรรทุกขนท่อขวางถนน
คราวนี้เกาะเส้นกลางไปตลอดแบบนี้เลยครับ
ไม่ต้องแซงกันละนะฮะ
เหมือนกับรถหกล้อที่บรรทุกโครงเหล็กสร้างบ้านนะครับ
มันใหญ่เกินท้ายรถเนี่ยทั้งแนวขวางแล้วก็แนวสูง
แล้วก็ยังขับเกาะเส้นกลางถนนไปแบบนี้นะครับ
คือไม่ให้ใครแซงเธอไปกับฉัน
เธอกระเตงไปกับฉันเป็นสิบกิโลนะครับคุณผู้ชมฮะ
คลิปนี้นะฮะคนที่ขับรถตามหลังก็ถ่ายคลิป
เป็นเส้นทางในอำเภอกุชินารายนะครับ

ใกล้จะถึงอำเภอคำชะอีแล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบพฤษภาคมนะครับ
แต่พอเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวลักษณะนี้ไปนะครับ
ที่มีรถบรรทุกพ่วงขนท่อเหล็กแนวขวาง
เจ้าของคลิปบอกว่าก็เลยเคยเจอแบบนี้
ก็เลยส่งให้ทีมข่าวของเรานะ

แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านด้วย
โอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะฮะ